เรื่องของพายุโนอึนนะฮะ
พายุตัวนี้ร้ายกาดไม่เบานะครับ
เพราะว่าแม้ว่าจะขึ้นฝั่งแล้วลดระดับความรุนแรง
ก็ยังกลายเป็นพายุโซนร้อนเข้าไทยได้อยู่นะฮะ

หรือว่าเป็นแค่หย่อมความกดอากาศต่ำ

แต่พายุลูกนี้อย่างที่บอกไปว่ามีผลกระทบแน่นอนนะครับ

เวียดนามเขาก็มีการเตรียมความพร้อมในการจะอบพยพประชาชน

แสนคนทั่วประเทศนะครับ
เพราะว่าเว็บไซต์สื่อท้องถิ่นของประเทศเวียดนามรายงานออกมานะฮะ
บอกว่ารัฐบาลเวียดนามกำลังเตรียมอพยพประชาชน
ในจังหวัดตอนกลางของประเทศจำนวน ห้าแสนคน

ก่อนที่เจ้าพายุโนอึน
พายุกำลังแรงซึ่งตอนนี้กำลังจับตามองมันอยู่นะฮะ
ว่ามันจะยกระดับจากโซนร้อนระดับสามโนอึน
กลายเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับห้า
ซึ่งถือว่ามีความรุนแรงพอสมควรนะคุณนะ
จะเข้าสู่เวียดนามภายในช่วงค่ำคืนนี้
คุณผู้ชมดูนะฮะนี่เราทำกราฟิกเรื่องของพายุ
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ
พายุตัวนี้ปัจจุบันยังเป็นพายุโซนร้อนโนอึนอยู่
หลายคนถามว่าชื่อโซนร้อนโนอึนโนอึนมันแปลว่าอะไร
โนอึนในที่นี้เนี่ยนะคะเป็นภาษาเกาหลีค่ะ
แล้วก็แน่นอนเกาหลีเป็นคนตั้ง
ชื่อของมันมีความหมายนะคุณผู้ชม
หมายถึงแสงเรืองหรือว่าแสงสีแดง
ช่วงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นหรือว่าตก
อันนี้คือความหมายของคำว่าโนอึนนะคะ
แต่ตอนนี้มันจะไม่มีแสงเรืองกรอง
และฟ้าจะปิดในหลายพื้นที่นะฮะ
ณขณะนี้จุดศูนย์กลางแรงลมของพายุ
อยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ยังอยู่ในทะเลจีนใต้ใกล้กับเวียดนามมากแล้วนะครับ
แรงลมพายุเฉลี่ยนะฮะตลอดเส้นทางของมัน เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
นอกจากนี้นะครับในส่วนของอิทธิพลของพายุเนี่ย
คือสร้างความเสียหายได้อย่างหนักเหมือนกัน
เพราะว่านอกจากจะมีฝนตกหนักแล้วนะฮะ
มันมาพร้อมด้วยลมพัดแรง
ขึ้นฝั่งเวียดนามก็ต้องจับตามองอยู่
ว่ามันยังคงเป็นไต้ฝุ่นอ่อนกำลังลงเป็นโซนร้อน
และถ้าเข้าบ้านเราก็ยังคงเป็นโซนร้อนอยู่หรือเปล่านะครับ
นี่ฮะขอบของพายุจะมีผลกระทบต่อบ้านเราค่ำคืนนี้ตั้งแต่ตีสอง
กรมอุตุนิยมวิทยามีการตั้งศูนย์
ตั้งศูนย์ติดตามเฝ้าระวังรายงานสถานการณ์
แสดงว่ามันไม่ธรรมดาแน่แล้วก็จะรายงานทุกหนึ่งชั่วโมง
ที่บอกไม่ธรรมดาเพราะหนึ่งมันขึ้นฝั่งมีผลกระทบต่อไทย
มันยังเป็นโซนร้อนอยู่เลยสองปีกพายุลูกนี้ใหญ่เท่ากับประเทศไทยเลย
และปีกพายุลูกนี้มันส่งผลกระทบตามจังหวัดที่ขึ้นหน้าจอ
คือเอาจริงนะอิทธิพลที่จะเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นกับทั่วประเทศไทยคุณผู้ชม
แล้วนะตอนนี้กรมอุตุก็บอกว่ากำลังเฝ้าดูอยู่
ว่าแบบจำลองทิศทางของพายุที่มันมีโอกาสจะเคลื่อนได้
มันมีสองทางคือมันอาจจะไปทางพอเข้ามาทางอีสาน

ใช่หรืออาจจะมาทางตอนกลางของไทย
จะรายงานสถานการณ์ทุกสามชั่วโมงก่อน
แต่พอรู้ปั๊บว่าทิศทางพายุมันจะไปทางไหน
มันจะขึ้นสูงหรือว่ามันจะอยู่กลางตอนกลางของประเทศ
หลังจากนั้นจะมีการรายงานทุกชั่วโมงต่อ
งั้นแจ้งสองเส้นทางไว้ก่อนเลย
นะฮะเส้นทางที่มีการคาดการณ์เส้นที่หนึ่งคือ
มันจะผ่านมาสู่นครพนมสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูเลย
แล้วก็ไปสู่ภาคเหนือคืออุตรดิษฐ์กำแพงเพชรแพร่ลำปาง
แล้วก็เข้าสู่ประเทศเมียนมา
หน่อยหนึ่งก็คือเข้าอำนาจเจริญยะโสธรร้อยเอ็ดบุรีรำนครราชศรีมา
เข้าสู่ภาคเหนือเพชรชบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชร
แล้วก็ภาคกลางได้รับผลกระทบนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาธกรุงเทพมหานคร
อันนี้คือภาพสดนะหมายถึงที่ทาง หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาต่างระดับโลกนะฮะ
เขาก็มีการรายงานถึงเส้นทางของพายุตัวนี้ นี่ฮะมันยังอยู่ในทะเล
ค่ำคืนนี้มันขึ้นฝั่งเวียดนามปีกพายุคุณเห็นไหมล่ะปีกมันมาแล้วนะ

ปีกมันใกล้อีสานบ้านเราแล้วนะฮะ
นี่ไงคะถึงคาดการณ์ว่าตีสองคืนนี้จะเข้าสู่อีสานคุณผู้ชม
ดังนั้นเนี่ยอันนี้วันพฤหัสเองใช่ไหม ใช่ครับ
เราต้องรอคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้บ้านเรานี่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
แล้วแต่ละพื้นที่คือบางพื้นที่เนี่ยอาจจะตกเป็นระยะเวลายาวนานๆ สี่ถึงเจ็ด ชั่วโมงแบบนี้
หรือบางพื้นที่ก็อาจจะคือพอเห็นแสงสว่างรำไรแต่ว่าจะมีเมฆปกคลุม

ใช่ หรืออาจจะตกแบบหยุมหยิมตลอดทั้งวันแบบนี้ก็ได้
แต่ที่สำคัญคือมันมาพร้อมลมแล้วก็ที่เขาห่วงกันคือมันมากลางดึกค่ำคืนนี้
ดังนั้นหน่วยงานแล้วก็ประชาชนต้องเตรียมพร้อม
คืออย่าตระหนกนะฮะแต่ว่าต้องตระหนักถึงเจ้าพายุตัวนี้ที่จะเข้าไทยนะฮะ
แล้วมันไม่ยอมลดระดับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเลยนะครับ
บ้านเราได้รับผลกระทบจากพายุตัวนี้จริงเขาคาดการณ์ว่าพายุมันอาจจะขึ้นสูง
แต่ทีนี้ที่จีนเหมือนเขามีลมหนาวแผลลงมาปกคลุม
ดันแล้วก็กดพายุตัวนี้มากระทบต่อบ้านเรา
แต่ถามว่าผลดีมีไหมมีแน่นอนครับ
เพราะบ้านเราตอนนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนหรือว่าภัยแล้งมันกำลังจะมา
ปริมาณน้ำในเขื่อนน้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ดังนั้นที่การเตรียมพร้อมของหลายฝ่าย

เขายังเตรียมพร้อมในการที่จะรับน้ำเข้าเขื่อนด้วยนะครับ

หรือว่าสปภเขตสิบที่ลำปางหน่อยนะฮะ
ส่วนสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัยคือผอปริทัศน์ล่องชูผล
เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ได้เตรียมความพร้อมรับมือกับพายุโซนร้อนโนอึน
ที่มีแนวโน้มทวีกำลังเป็นพายุไต้ฝุ่น
แล้วก็คาดว่าจะเข้าไทยค่ำคืนนี้นะฮะ
เส้นทางการผ่านของพายุนะฮะ
ถ้ามันขึ้นเหนือหน่อยก็จะผ่านลำปางด้วย
เมื่อกี้ที่รายงานไปถ้ามันขึ้นไปสู่เส้นทางที่หนึ่ง

จะต้องรอการประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งนะครับ
สปภเขตสิบดูแลรับผิดชอบพื้นที่สี่จังหวัด
คือลำปางลำพูนแม่ห้องศรแล้วก็เชียงใหม่

หากเกิดภาวะฉุกเฉินแล้วก็มีแผนรองรับสถานการณ์
หากได้รับร้องขอก็จะสามารถเข้าพื้นที่สนับสนุนได้ทันทีนะครับ
สำหรับอุปกรณ์ในการกู้ภัยนี่ที่เตรียมกันไว้นะ
มีรถแบ็คโฮลทั้งหมดเจ็ดคันที่พร้อมใช้งาน
เผื่อพื้นที่ไหนมีดินโครนถล่ม
มีเรือท้องแบนขนาดใหญ่พร้อมเครื่องยนต์ ยี่สิบห้า ลำ
เผื่อพื้นที่ไหนมีน้ำท่วมฉับพลัน
ยังมีเรือท้องแบนขนาดเล็กอีกนะฮะ
อกจากนี้ยังมีเครื่องสูบน้ำประสิทธิภาพสูง
สูบน้ำได้ สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาทีจำนวน สิบเจ็ด เครื่อง
เครื่องสูบส่งระยะไกล ห้าหมื่น ลิตรต่อนาทีจำนวน ห้า ชุด
รถน้ำอีกสิบแปดคันรถไฟฟ้าส่องสว่างอีกสี่คัน
แล้วก็เครื่องมืออื่นรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตอนนี้พร้อมมากครับ
ในการที่จะปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนและผู้ประสบภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็ได้กระจายกำลังลงพื้นที่ในการรับผิดชอบแล้ว

ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูต่อที่ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
เขตสิบสี่อุดรธานีกันบ้างค่ะ
ซึ่งทางด้านผอเนี่ยนะคะก็คือนายพีรพลยังขาว
ตอนนี้สั่งให้หัวหน้าหน่วยรวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ย
ต้องไปเตรียมความพร้อมรับมือกับพายุโนอึน
ที่มันจะส่งผลกระทบแล้วก็จะเกิดอุทกภัย
คลื่นลมแรงน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขัง
แล้วก็ท่วมบ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรนะคะ
ในพื้นที่ที่รับผิดชอบมีทั้งหมดห้าจังหวัด
เอาห้าจังหวัดมีอะไรบ้างก็มีอุดรธานี
หนองคาย หนองบัวลำพู เลย แล้วก็บึงกาฬนั่นเองนะคะ
ซึ่งพายุโซนร้อนลูกนี้เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเข้าไทย
อย่างที่บอกค่ะ สิบแปดถึงยี่สิบ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้

แต่อย่างที่บอกไปนะพายุลูกนี้มันก็มีผลดีมา
ที่เรื่องของฝนที่จะตกลงมาทำให้ชุ่มฉ่ำ
แล้วก็เก็บน้ำเก็บท่าไว้ใช้ในช่วงฤดูแรงที่จะถึงนี้นะฮะ
เพราะว่าตอนนี้นะครับทางกระทรวงเกษตรและสากร
กรมชมประธานเตรียมรองรับน้ำฝนจากเจ้าพายุตัวนี้เลย
มีรายงานออกมาว่าอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศ
ถึงขณะนี้นะครับมีปริมาณน้ำรวม สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร
ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะคุณยังไม่ถึงร้อยละห้าสิบเลยนะฮะ
เพราะปริมาณน้ำที่ถูกเก็บไว้ในอ่างทั่วประเทศ
มีแค่ร้อยละสี่สิบแปดเท่านั้นเองนะครับน้อยกว่าปี สองพันห้า
ปีที่แล้วมีปริมาณน้ำในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะ คือร้อยละหกสิบห้า
ดังนั้นกรมชมประธานบอกจะต้องเตรียมเลยอ่างเก็บน้ำเขื่อนต่างนะฮะ

ลดความเสี่ยงในช่วงฤดูแรงที่จะมาถึงนี้ด้วยนะฮะ
ไม่งั้นน้ำไม่เพียงพอเพราะอย่างก่อนหน้านี้
มีรายงานทางอีสานเองบางพื้นที่ไม่มีฝนเลยนะครับ
ดังนั้นน้ำมาคราวนี้มีประโยชน์มากมายเหมือนกันแต่ก็ต้องระมัดระวังมากมายเหมือนกันด้วยนะฮะ